ผู้ชายชุดดำนะใช้ไม้หน้าสามฟาดหัว
คุณลุงอายุหกสิบเอ็ดปีนะเสียชีวิตเลย
ขณะแกนั่งอยู่บนสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อครับ
ตำรวจสนนพวงศ์ฮะเข้าตรวจสอบนะครับเหตุคนร้ายนะครับ

ที่เกิดเหตุอยู่บนชาญชาลาที่สองครับ
เป็นม้านั่งยาวนะพบร่างนายสุจินอายุหกสิบเอ็ด
เป็นคนกาลสินสภาพถูกตีด้วยไม้ที่ศีรษะ
เข้าทัดดอกไม้เลยด้านขวาแล้วกระโหลกด้านซ้าย
ก็เป็นแผลชะกันนะครับนั่งเสียชีวิตอยู่นะในที่เกิดเหตุ
มีหมวกแก๊ปมีถุงกระสอบใส่สัมภาระวางอยู่หนึ่งใบ
พบเอกสารประจำตัวถุงพลาสติกใส่เงินสองร้อยสามสิบเอ็ดบาท
ตั๋วรถไฟเดินทางมาจากจังหวัดโคราชนครราชสีมาเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
มีไม้หน้าสามยาวประมาณหนึ่งเมตรตกอยู่ด้วย
คาดว่าจะเป็นอาวุธที่ใช้สังหารถูกทิ้งเอาไว้
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับกล้องวงจรปิดพบชาย
แต่งกายน่าจะเป็นชุดสีดำมองดูไกลๆเทาๆดำๆนี้นะนะฮะ
ในมือถือไม้ยาวเดินข้ามรางรถไฟไปยังจุดที่ผู้ตายนั่งอยู่
แล้วเอาไม้ฟาดฮะ ฟาดฟาดฟาดผู้ตายหลายครั้ง
จากนั้นผู้ชายคนก่อเหตุก็เดินข้ามรางรถไฟกลับไปอย่างใจเย็น
พนักงานรักษาความปลอดภัยเล่าบอกว่าเห็นนายสุจินคือคนตายนะ
นายสุจินเนี่ยนั่งอยู่มานั่งสุดท้ายซึ่งห่างไกลจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ทำให้ไม่เห็นตอนเกิดเหตุแล้วก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไง
ส่วนที่อยู่ใกล้ก็เป็นกลุ่มคนเร่ร่อนก็ไม่มีใครกล้าเข้าจะไปช่วย
พอไปดูกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดเพราะว่าคนร้ายแต่งกายชุดดำจริงๆฮะ
เดินมาจากด้านหลังแล้วก็วนออกไปหาอาวุธ
จากนั้นไม่นานก็กลับมาพร้อมกับไม้หน้าสามแล้วฟาดไปที่หัวนายสุจิน
แล้วก็อ้อมมาด้านหน้าตีนายสุจินอีกสี่ครั้งนะฮะ
นี้ อ๋อแล้วก็มาชะโงกดูก่อน แล้วก็ หันมาเจอแล้วก็เอาไม้ฟาดเลย ใช่ ใช่ครับ ฟาดข้างหลังก่อนเหมือนให้สลบก่อนครับแล้วก็มาฟาดซ้ำข้างหน้าอีกประมาณสี่ที ฟาดแรงๆ อ๋อ แล้วเขาหนีไปอะไรยังไงไหม
เขาเดินครับใช่เดินนิ่งโยนไม้ทิ้ง
แล้วก็เดินเดินเนี่ยครับเดินลงไปแถวถนนเลยครับ
นางจริยาคำแก้วพนักงานประชาสัมพันธ์ครับ

เป็นใบเดียวกับที่อยู่ข้างศพเมื่อคืนนี้
ตอนนั้นยังคิดเลยว่าเป็นผู้โดยสารตกรถหรือเปล่า
แต่ผ่านไปหนึ่งคืนเขาก็ไม่ไปไหน
รปภต้องไปเตือนให้ออกจากพื้นที่ไป
จากนั้นก็ไม่เจอเขาอีกกระทั่งคืนเกิดเหตุนี่แหละ

หากผู้โดยสารคนใดไม่มีตัวเดินทางเนี่ย
จะไม่สามารถนอนพักอยู่ตรงนี้ได้ครับ
เคยมานั่งอยู่ที่สถานีแต่เราก็นึกว่าเป็นผู้โดยสารตกรถพอว่าอยู่มาอีกวันอ้าวไม่ใช่แล้วแหละแล้วไม่ใช่แล้วน้องที่เป็นรปภ.
เขาก็บอกว่าไม่นอนไม่ได้นะถ้าไม่มีตัวน่ะที่นี่นอนไม่ได้เฉพาะให้นอนเฉพาะ
ปลอดภัยนะครับแต่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะ
ส่วนตัวคิดว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนเร่ร่อนและมีเรื่องขัดแย้งกัน
ก็เลยตามมาทำร้ายจนเสียชีวิตแหละตำรวจสนนพวงศ์อยู่ระหว่างตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดเพื่อตามหาชายชุดดำที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างประสานญาติผู้ตายนะครับแต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ครับ ค่ะ